ระยะนี้กู้ชีพกู้ภัยหรือผู้ที่มีจิตอาสาทำงานกันหนักนะคะ
คือต้องบอกว่าหนักตั้งแต่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรื่องของโควิด สิบเก้า
มาจนถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมช่วยเหลือกันมาต่อเนื่อง
มีเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ค่ะก็เป็นกู้ภัยนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเรื่องของน้ำท่วม
ขณะที่ทำงานอยู่เนี่ยรู้ข่าวว่าแม่ตัวเองเสียชีวิต
รู้ข่าวขณะทำงานนะ ก็ยังกัดฟันใจแข็งทำงานต่อ
ทำหน้าที่จนสำเร็จนะคะจนโลกโซเชียลชื่นชมมากนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยค่ะไปที่วัดหนองตะลุมปุกนะคะ
ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา ไปคุยกับนายธรรมนูลประจิต
หรือไนโด่นะคะอายุยี่สิบสามค่ะก็เล่าให้ฟังว่าตัวนายธรรมนูลกับพี่ชายเนี่ย
อยู่กับแม่ตั้งแต่เล็กเลยคือพ่อกับแม่แยกทางกัน
แล้วก็อยู่กับแม่กันมานะคะเป็นกู้ภัยตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ
พอรู้ว่าน้ำท่วมที่ชัยภูมิอาสาเลยขอลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้าน
คือแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะเป็นมะเร็งตับ
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมหาราชนะคะเนี่ยค่ะภาพตอนที่ไปช่วยเหลือ
พี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุน้ำท่วมที่ชายภูมิ
คือคุณแม่อยู่โรงพยาบาลก็รู้อยู่แล้วคุณแม่ป่วย
แต่ก็คุยกับพี่ชายนะปรึกษาว่ายังไงดีแม่ก็ป่วย
แล้วก็จิตอาสาก็อยากจะไปช่วยเพราะคนประสบเหตุน้ำท่วมก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
พี่ชายก็เลยบอกว่าอะงั้นน้องชายไปทำหน้าที่กู้ภัย
ไปทำหน้าที่เลยเดี๋ยวพี่ช่วยดูแลแม่เอง
นายธรรมนูลก็ไปไปช่วย
กลางดึกยี่สิบห้ากันยายนไปจนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ตีสามของยี่สิบหกกันยายนยังทำงานอยู่เลยอะ ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่รู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิด
และกระซิบ ว่าอย่าลงน้ำ อืม
อยู่ดีเสียงมันแว่วเข้ามาแบบนี้หลายครั้งมาก
เหมือนอยากให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู

ก็ปฏิบัติหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างเมตตาก็ช่วยเหลือคนก่อน
มารู้ข่าวจากกู้ภัยรุ่นพี่ค่ะ
ว่าแม่เสียชีวิตตอนเจ็ดโมงเช้า
จริงแล้วทุกคนรู้ข่าวกันตั้งแต่เช้าครับ

พอรู้ข่าวปุ๊บรีบโทรหาพี่ชายเลยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลจากพี่ชายว่าก่อนที่แม่จะเสียชีวิตอะ
แม่เรียกหาเรียกหาในธรรมนูลนะคะกับพี่ชายตลอดเลย
พี่ชายบอกทีมงานว่ายังไม่ต้องบอกน้องเรื่องนี้นะ
ให้น้องทำงานช่วยเหลือผู้คนให้เสร็จก่อน
พอวางสายก็รู้สึกเสียใจนะคะ
แต่วางสายเสร็จก็ยังทำหน้าที่ต่อนะ
ยังปฏิบัติภารกิจจนภารกิจสำเร็จ
กลับมารดน้ำศพคุณแม่ไม่ทันจริง
แต่หลังจากนี้นายธรรมนุนบอกว่าก็ตั้งใจจะเป็นกู้ภัยช่วยเหลือสังคมต่อไป
ทำความดีให้เป็นบุญกุศลสำหรับแม่ของตัวเองค่ะ
คนบอกเขาเองว่าไม่ต้องบอกเพราะว่าให้ทำภารกิจให้เสร็จก่อนผมก็เลยช่วย ผมก็เลยวางสายนั่งสักพักกับพี่คือแบบ ตอนแรกคือเหมือนแบบจะท้อครับแต่คนคิดไว้ก็ มีคนอีกเยอะนอนรอออกจากข้างใน
ก็ผมก็คิดว่าแกไปแกคงรับสบายไปแล้ว

ประมาณทุ่มหนึ่งกู้เรือออกมาไม่ได้
น้ำมันแรงกระแสน้ำพัดตลอด
ก็เลยมาประชุมกันตัดสินใจว่า
กลับบ้านก่อนมางานศพ
แล้วก็ทำทุกอย่างทำงานสดทำอะไรให้เสร็จ
แล้วค่อยกลับไปกู้เรือแล้วก็ลุยต่อ
รุ่นพี่ของนายธรรมนูลคนนี้นะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้

เขาลงพื้นที่ไปดึกดื่นก็ช่วยเหลือข้ามวันข้ามคืนนะคะ
สำหรับสาเหตุที่รุ่นพี่หรือว่าเพื่อน
จิตอาสาไม่กล้าบอกเรื่องที่แม่ของนายธรรมนูลเสียชีวิตเนี่ย
เพราะเห็นว่าน้องกำลังมีความสุข

อยากให้ปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จก่อนให้เสร็จก่อน
พอน้องรู้ข่าว รุ่นพี่จิตอาสาบอกว่า
น้องก็ยังขอปฏิบัติภารกิจต่อจนสำเร็จ
นี่คือคนที่มีจิตใจที่เป็นกุศล
มีจิตอาสามีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะคะ

คนก็ชื่นชมและให้ กำลังใจ กันเยอะมากค่ะกลับไม่ ได้เหรอ
เพราะตอนนั้นคือไปอยู่ก็แทบจะกลางน้ำใช่ไหมฮะ

ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่มันก็ทำไม่ได้ไงฮะ
ซึ่งเขาก็ตัดสินใจก็อยู่ช่วยกับทีมต่อ

เสร็จภารกิจในวันนั้นถึงมางานศพคุณแม่
วันนั้นคือหนักเลยอะในพื้นที่ชายภูมิเนี่ยครับ
ทุกผู้ชมครับที่ชัยภูมิเนี่ย
คือวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สี่นะฮะ
ที่น้ำที่ท่วมขังมาตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่น้ำ
ฝนตกมาเยอะเหลือเกิน หลายพื้นที่หลายจุดน้ำยังท่วมขังสูงอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ผู้ราชการจังหวัดชายภูมิบอกว่าหนักที่สุดคือตัวเมืองนะฮะ
ถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มคาดว่าน่าจะสักหนึ่งสัปดาห์
คงจะน้ำแห้งเข้าสู่ภาวะปกติได้
ฝากบอกพี่น้องที่ชายภูมิด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำท่วมที่ชายภูมิวันนี้ตัวเมืองระดับน้ำ
คือมันมีจุดอีกหลายจุดที่น้ำมันเพิ่มขึ้น
เพราะว่ามันมีน้ำที่มันไหลลงมาจากพื้นที่ต่างเพื่อจะผ่านไปยังแม่น้ำชี
แล้วก็มีน้ำหนุนด้วยนะครับมันไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอเมืองชายภูมินะ
ไปท่วมพื้นที่เกษตรก็หลายพื้นที่ บ้านเรือนประชาชนอีกนะ
ย่านเศรษฐกิจของตัวเมืองชายภูมินี่ถูกน้ำท่วมหมดนะฮะ
ร้านค้าห้างสรรพสินค้าคือบางแห่งก็ต้องปิดไปก่อนแหละ
นะเพราะว่ามันท่วมหมดนะครับ ถนนหลายสายก็รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถนนบรรณการนี่เส้นทางจะมุ่งหน้าสู่ศาลเจ้าพ่อพญาแล
มีรถยกสูงของเทศบาลกับทหารเท่านั้นที่สามารถไปได้
ก็ต้องเอามาเพื่อบริการช่วยเหลือประชาชน นี่ฮะจะเข้าจะออกเห็นไหมครับ ค่ะ
คือตอนนี้ต้องใช้รถของทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะ
ท่านก็จำเป็นต้องออกไปทำงาน บางคนก็จำเป็นต้องออกไปรับอาหาร
ไปรับยาไปรับน้ำดื่มเพื่อเอามาให้กับที่บ้านที่ติดอยู่ด้านใน
ครอบครัวศรีอุดมนะฮะเราไปคุยด้วยเนี่ยคือปกติ ที่ร้านเนี่ย
เขาเป็นร้านขายผัดไทยนะครับขายมานานกว่าห้าสิบปี
นี่ฮะ คุณป้าจิราพรบอกว่าก่อนที่น้ำจะไหลเข้าท่วมพื้นที่วันหนึ่งเนี่ย
ทางการเข้ามาแจ้งแล้วบอกว่าให้เก็บของขึ้นที่สูงนะ
เดี๋ยวมันจะมีมวลน้ำเนี่ยไหลมาแล้วมาท่วมพื้นที่ตรงนี้
คุณป้าจิราพรบอกว่าไม่คิดว่าเออก็รู้ว่ามันจะมานั่นแหละ
แต่ไม่คิดว่ามันจะมาสูงขนาดนี้คือเก็บของไม่ทันจริงนะ
ของหลายอย่างนี่พังเสียหายหมดนะครับตอนนี้อยากให้ทางการมาช่วยเหลือเยียวยาเรื่องผลกระทบหน่อย
ไม่ได้ขายของมาตอนนี้ก็หลายวันแล้วรายจ่ายต่างมันยังเหมือนเดิม
นะตอนนี้ทางครอบครัวเดือดร้อนมาก
ฝากบอกว่าให้น้ำลงเร็วๆจะได้ขายของค่ะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วมาเจออย่างนี้เนอะน้องเขาบอกว่าฝาก
นายกตู่เอาเงินมาช่วยหน่อย เยียวยาเยียวยาค่ะให้นายกเยียวยาหน่อย อ่ายังพอได้ยินเสียงหัวเราะ
คุณป้าได้ให้ได้ยินบ้างไม่รู้จะหัวเราะแบบแม่ข้างในนี่มัน

แล้วก็ไปเจอคุณยายแน่งน้อยด้วยนะฮะ
คุณยายอยู่กับลูกสาวลูกสาวอายุห้าสิบ
นี่ฮะคุณยายนะครับอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรหนองนาแซง
คุณยายบอกว่าติดอยู่ในบ้านกับลูกสาวมาสองวันแล้ว ค่ะ
นี่นะฮะแล้วคุณยายเนี่ยบอกว่ายายนี่เจ็บที่ศีรษะเล็กน้อยด้วยนะ
นี่คุยกับคุณวิมลวันนี่ยายร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะครับ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมายายไม่เคยคิดมาก่อนว่ามาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นี่ฮะ

ขึ้นสู่ข้างบนชั้นชั้นทุกบนเลย

วันนั้นก็ตกแล้ว ตกคือ
พยายามขึ้นไปแล้วตกลงมา ตกเลย

ถ้าก็ตั้งไว้แล้วเนี่ย

โอ้ยสงสารคุณยาย สงสารคุณยาย แต่มีคนมาช่วยละ นะ นะคะ
เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วนะครับคุณยาย อ่าสู้ๆนะคุณยายจ๋า ค่ะ
ผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินะครับ ผู้ว่าวิเชียรจันทโนไทยนะครับ
บอกว่าหลายพื้นที่ของชายภูมิตอนนี้เริ่มดีขึ้นแต่หนักสุดตอนนี้คือตัวเมืองนะฮะ
เพราะว่าเป็นจุดที่น้ำจะไหลผ่านด้วยหากไม่มีฝนตกเพิ่ม
ไม่มีน้ำป่าไหลมาสมทบอีก ไม่เกินสัปดาห์
สถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆของชัยภูมิก็อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ นี่ฮะ อืม
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้
คือหนักจริงหนักจริงคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้นะคะ
ภาพที่ทีมกู้ภัยอะค่ะไปช่วยเหลือชาวบ้านบ้านโนนแดงหมู่เจ็ดตำบลบุงคล้าอำเภอเมืองจังหวัด ชัยภูมิโอ้โห
คุณผู้ชมดูน้ำท่วมนะคะแล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะไม่มีหน่วยงานไหนไปช่วย
ชาวบ้าน สองพัน กว่าคนไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำดื่มไม่มีน้ำแบบที่จะใช้เลยอะ
อาหารก็ไม่มี สามวันแล้วนะคะที่ไม่ได้มีการไปช่วยเหลือสามวันนะคะ ดูนึกว่าทะเลสาบ
กู้ภัยก็เลยไปช่วยไงคะ ดูสิ ในอำเภอเมืองค่ะโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ
เมื่อวานนี้เรารายงานไปว่าเดือดร้อนหนักมากน้ำท่วมสูงครับ
วันนี้มีผู้ชายคนนึงตกเครื่องบดพลาสติก อาการสาหัส ต้องลำเลียงด้วยเรือ
แล้วก็ปั๊มหัวใจกันไปแบบนี้ โอ้โห
เนี่ยค่ะนำขึ้นเรือแล้วปั๊มหัวใจไปตลอดทาง
คือต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม นาทีชีวิตจริงค่ะนาทีชีวิต
ทีมเรือกู้ภัยสว่างเมธาอุดรธานีลำเลียงช่วยเหลือนะคะ
คือเขาตกไปในเครื่องบดพลาสติกแล้วอาการหนักเลยค่ะ
ก็ส่งโรงพยาบาลชายภูมิก็ต้องไปทางเรือ
โรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลน้ำท่วมโดยรอบคือท่วมหนักมากไงคะเนี่ย

เธอคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเศรษฐนการน้ำล่าสุดที่นครราชสุริมาหน่อยนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์น้ำล่าสุดที่นครราชศรีมาหน่อยนะครับ
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับ
รวมทั้งความคืบหน้าในการซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างด้วย

นี่คุณภูริพัฒน์ น้ำแทบถึงคอ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ต้องใส่ชูชีพนะฮะ
ติดตามจากรายงานสดของคุณภูริพัฒน์ครับเชิญครับ

ผมยืนอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านของบ้านลำเชิงไกล
อยู่ริมถนนสุรนาราย
ซึ่งจะไปทางตัวเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุผลที่เราต้องมายืนรายงานณขณะนี้ก็เพราะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมมาดู
ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้
ซึ่งด้านหลังของผมจะเป็นริมลำห้วยลำเชิงไกรคุณผู้ชมครับ

ปริมาณน้ำท่วมมหาศาลที่มาท่วมหมู่บ้านแห่งนี้
จะเห็นนะคะว่าแต่ละบ้านเรือนนั้นถูกไฟฟ้าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดบางหลังนั้นต้องจุดเทียนอยู่
แล้วก็บางหลังนั้นอบพยพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมอยากพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณตากับคุณยาย
พร้อมทางลูกหลานที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ว่าตลอดเวลาช่วงเวลาที่ผ่านมาพวกท่านนั้นอยู่อาศัยกันยังไง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างท่วมสูง
และก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับน้ำเนี่ยท่วมถึงระดับเนี่ยพื้นแบบนี้เลยนะฮะ
นี่คุณตาคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับ

ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเราอยู่เราอยู่กันยังไงท่ามกลางน้ำท่วมขนาดนี้

ไปไหนก็ออกไปไหนก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
ตัดน้ำตัดไฟจะไปไหนก็ยากลำบากค่ะ
ปกติเห็นคุณยายบอกว่าปกติมันก็ท่วมอยู่แล้ว
แต่มันไม่ถึงนี่ค่ะ มันท่วมแต่มันไม่สูงขนาดนี้ค่ะ
นี่ก็ข่าวว่าจะมาอีกค่ะน้ำน่ะไม่รู้จะมาถึงตอนไหนค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าสูงมากใช่ไหมครับ

เรา หุงหาอาหารอยู่กินกันยังไงมีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้ครับยาย
ก็บางทีก็ออกไปหาข้าวกล่องที่เขาเอามาให้นะคะ

อยากได้ความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ก็อยากได้ จะออกไปไหนมันลำบากมาก
ลำบากมากใช่ไหม อืม น้ำมันมายังไงบ้างครับยายวันนั้น ค่ะ

มาลำตะคองอะมาลำตะคองแล้วก็เขียนลำเชิงไกรมาพร้อมกัน
มาปะทะกันพอดี ที่นี่บ้านลำเชิงไกรมันเตี้ย อืม
มันเป็นอู่กระทะ มันเป็นอู่กระทะ
นี่นี่มาก็เลยครั้งนี้หนักที่สุดเลย ครับ หนักที่สุด ค่ะ
ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้คุณตากับคุณยายนะครับ
เดี๋ยวเราก็ยังเจอกันอยู่ทุกวันนะครับยายครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์มืดแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพที่ชัดเจน
ผมจะพาไปดูภาพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ช่วงเย็นผมเดินเข้ามาสำรวจกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งโดยพบว่าแต่ละบ้านนั้นยังมีชาวบ้านพักอาศัยอยู่
ยังไม่อบพยพออกไปนะครับเนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สิน
และกังวลว่าน้ำนั้นจะพัดพาบ้านให้ได้รับความเสียหาย
โดยแต่ละหลังนั้นถูกตัดน้ำตัดไฟอย่างที่บอกไป
เมื่อวานต้องอยู่กินกันอย่างยากลำบากนะครับ
แต่ก็ดีที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสูงและทหารเข้ามาช่วยเหลือ
ส่งข้าวส่งน้ำและอพยพคนออกไปบ้างแล้ว
ชาวบ้านกลุ่มนี้ที่เป็นผู้หญิงหลายคนพาเราเข้าไปดู
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบอกกับเรานะคะว่า
น้ำมาเมื่อช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่า

อีกประมาณสองชั่วโมงน้ำท่วมถึงระดับอกแล้ว

เมื่อวานหนูขนตีสองไปเสร็จ

มันไม่หายแล้วพี่คือมันมันมันจมไปหมดแล้ว

เขาก็อยู่ข้างบนเพราะว่าเขาก็เขาก็อยู่ข้างบน
แล้วไฟไฟก็ไม่มีก็คือดับหมด

กันไหมอย่างกลุ่มพวกเราอยากจะไปอยู่ ก็เขาก็ห่วงบ้านนะพี่ก็ไม่อยากไป
สถานการณ์ความเสียหายที่จังหวัดนครราชศรีมา
ยังคงน่าเป็นห่วงหลายพื้นที่คุณผู้ชมครับ

ทางตำบลโคกสูงลำเชิงไกล

พบว่าน้ำไหลหลากท่วมผิวจราจรเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ระดับน้ำสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
รถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
โดยเกิดอุบัติเหตุรถบัตรโดยสารขนส่งพนักงาน

กระจกหน้าแตกได้รับความเสียหายนะครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้น้ำยังคงไม่ลดลง

แต่ยังไม่สามารถที่จะเก็บกู้ซากรถคันนี้ขึ้นมาได้
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่บริเวณถนนสุรนารายแห่งนี้แหละ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นมีการประกาศเตือน
ว่าห้ามรถเล็กสัญจรผ่านเข้าออกนะครับแต่ปรากฏว่ามีรถของตำรวจนายหนึ่งที่ไม่ฟังคำเตือนขี่รถเก๋งสีขาวฝ่าน้ำเข้ามา
แต่สุดท้ายแล้วทัดทานกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไม่ไหวไหลตกไปอยู่ข้างถนนโชคดีที่ไม่ตกไปอยู่ริมคลองทำให้ชาวบ้านที่อยู่จุดนั้น
ต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ซึ่งเป็นไปอย่างค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะครับ
โดยเอาตำรวจคนนั้นออกมาจากตัวรถก่อน

ผูกเชือกจูงรถคันนี้ขึ้นมาจากข้างถนนได้สำเร็จ
แต่ตัวรถนั้นก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าค่อนข้างพังเสียหายจนไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับปริมาณน้ำทั้งหมดที่หมู่บ้านลำเชียงไกลแห่งนี้จะไหลลงสู่พื้นที่ล่างนะครับ
และจะไหลลงสู่พื้นที่พื้นที่ของแม่น้ำมูลในอำเภอพิมาย
ซึ่งทางการนั้นประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่พื้นที่นั้นให้เตรียมรับน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยนะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบ้านลำเชิงไกลจังหวัดนครราชสีมาครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับโอ้โหเห็นแล้วก็น้ำท่วมสูงเหลือเกินตรงนี้
จริงค่ะภาพทั้งกลางวันภาพทั้งกลางคืนล่าสุดเนี่ยน้ำแบบอย่างนี้คุณภูริพัฒน์เลยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้กันหน่อย
เลี้ยงก็ได้รับผลกระทบเมื่อวานนี้ก็มีหลายข่าวเกี่ยวกับการไปช่วยสุนัขหรืออะไรแบบนี้นะคะ

นั่งอยู่บนเรือยางแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันหน่อย
เขาก็ใส่เพลงเอาไว้ซะน่ารักนะคะก็คือช่วยสุนัขตัวเล็กเหล่านี้หกตัว

ตัวที่ชัยภูมิค่ะนี่ค่ะก็ขอบคุณเจ้าของที่ไม่ทอดทิ้งสุนัขนะคะ

ถือว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในสถานการณ์แบบนี้